ท่านผู้ชมครับนี่วันสองวันนี้มีเพลงดังอยู่เพลงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เขาเพิ่งปล่อย นะปล่อยมาวันเดียวคืนเดียวเนี่ย
หกแสนวิวตอนนี้ทะลุล้านแล้ว นะเจ้าของเพลงเนี่ยเขา ใช่
เขาเคยมีเพลงดังอะไรนะ ปูหนีบอีปิ ใช่ไหมฮะ ค่ะ
เพลงที่ออกมาล่าสุดอันนี้ชื่อเพลงนะครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อเพลงนะ ชื่อเพลงนะจ๊ะ พ่อมึงสิ กำลังรอฟังอยู่ว่าพี่อุ๋ยจะอ่านยังไงเนี่ย
จะกล้าอ่านไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ยแองจี้เขาบอกไว้เมื่อข่าวใส่ไข่
ว่าให้อ่านไปเลยก็เป็นชื่อเพลง แต่อย่าไปใส่อารมณ์
อ่านตามชื่อเพลง อ้าวฟังฟังเพลงหน่อยนะฮะ รอลุ้นพี่อุ๋ยอ่านอยู่เนี่ย นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไร คืนมา
นี่อันนี้ท่อนฮุกค่ะนี่ทีมงานเราก็เลือกท่อนฮุกมาให้ฟังนะฮะ
คือหลายคนบอกว่าแหมมันไปมันไปเข้ากับ
ข้อวิพากษ์วิจารณ์ทางคำพูดวิวาทะทางการเมืองอะไรหรือเปล่า
เราก็เลยถามไปยังนักร้องสาวเจ้าของผลงานนะฮะเจ้าของผลงานคือน้องพรจันทพรนะครับ
ซึ่งก็ featuring กับจุ๊บแจงเจนจิราในเพลงนี้นะครับนะมีคุณนิกสเลอปี้
อ่าส่วนน้องพรเนี่ยบอกว่าเอาจริงนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองเลย
เดี๋ยวคนจะไปหาว่าโอ้โหไปพาดพิงอะไรถึงใครเรื่องเนี้ย
เพลงนี้พูดถึงผู้หญิงที่อกหักผิดหวังจากชายคนรัก
ที่ชอบสัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ทำไม่ได้

แล้วก็เลยแต่งออกไปเป็นเพลงนี้เนี่ยฮะนะจ๊ะ
คุณพ่อเธอสิอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
หลายคนเลยจะไม่รู้จะ
เป็นจังหวะที่เหมือนกับเขาร้องกันแล้วก็จะต้องมีท่อนท่อนสำคัญตามชื่อเพลงเนี่ย
จะเห็นว่า น้องจันนะน้องจันนะ เขาจะหัวเราะหลุดหัวเราะมา

คือไม่ได้ว่าแกล้งขำเขิมหรือว่านึกถึงอะไรใครทั้งนั้น

เมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะผ่านไปแล้ว

แต่ลองไปฟังดูดีมันก็เป็นเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้นะเขาบอกนะคะ